ดูฆาตกรรมโหดรายวัน

แม่ลูกที่แม่ถูกฆ่ายัดตู้เย็นไปแล้ว

กายก็ถูกเผาศพไปแล้วนะครับ
คดีครูโรงเรียนเอกชนถูกแทงหัว
แล้วฝ่ายชายถูกปาดคอคาบ้าน
และคดีโหดอีกหนึ่งคดีก็คือ
กรณีพบศพครูสอนภาษาไทยวัย ยี่สิบเก้า ปี
เธอถูกแทงแปดแผลเสียชีวิตคารถเก๋ง
คาดว่าฝ่ายชายซึ่งเป็นอดีตแฟนมาตามง้อขอคืนดี
แต่ฝ่ายหญิงไม่รับง้อนะครับก็เลยถูกแทง

ถูกแทงแบบซ้ำตรงจุดเดิมหลายครั้ง

ลักษณะถูกแทงเหมือนคนแทงโกรธแค้นรุนแรงด้วยนะครับ
โดยนายนัทพัฒน์สมคิดอายุยี่สิบหกปี
ข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอระโนธจังหวัดสงขลา

หลังก่อเหตุแทงนางสาวสุนทรีสมุทรรัฐอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ครูประจำชั้นป๑วิชาภาษาไทยโรงเรียนเอกชนในพื้นที่

ริมถนนสายเกาะแต้วสามกองอำเภอเมืองสงขลา
จากการชนะสูตรพลิกศพของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นฝ่ายหญิง
พบบาดแผลถูกแทงด้วยมีดทั้งบริเวณลำตัว
และที่สำคัญคือใบหน้ารวมแปดจุด
ถูกแทงแบบซ้ำเดิมตรงจุดเดิมหลายครั้ง

ลักษณะของคนแทงเหมือนโกรธแค้นฝ่ายหญิงอย่างรุนแรง

ยังพบหยดเลือดไหลเป็นจุดริมถนน
แต่ไม่พบมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ
ส่วนรถเก๋งคันนี้เป็นของผู้ตายนะครับเป็นของฝ่ายหญิง
และที่เบาะนั่งคนขับมีรองเท้าผู้หญิงวางอยู่

สอบสวนครูนัทพัฒน์ผู้ต้องหา

ตัวเขาเองเป็นอดีตแฟนของผู้ตายเลิกกันไปแล้วล่ะ
ที่ผ่านมาพยายามมาตามง้อขอคืนดีแต่ฝ่ายหญิงก็ไม่ยอม
ก่อนเกิดเหตุก็นัดเคลียร์ปัญหากัน
โดยฝ่ายหญิงเป็นคนขับรถของเธอมา
แล้วก็รับฝ่ายชายขึ้นรถ
ขับกันไปคุยกันไปเคลียร์กันไปไม่ลงตัวครับ
บานปลายจนถึงขั้นทะเลาะวิวาส
และมาถึงจุดเกิดเหตุฝ่ายชายควักมีดออกมาแทงฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงพยายามเปิดประตูหนีนะฮะ
ตำรวจเห็นว่ามีรอยเลือดที่ตามทาง
เพราะฝ่ายหญิงลงจากรถคุณ
พยายามที่จะตะเกียกตะกายหนี
แต่ว่าครูฝ่ายชายตามไปแทงซ้ำ
ฝ่ายหญิงเสียชีวิตนอกรถ
ที่ฝ่ายชายจะอุ้มศพของผู้หญิง
กลับเข้ามาในรถเอามาไว้ฝั่งผู้โดยสาร
จากนั้นฝ่ายชายก็ขับรถหลบหนีไปนะครับ
ส่วนญาติที่พาครูนัทพัฒน์ไปมอบตัว
ก็ขอความร่วมมือจากสื่อมวลชน
บอกว่าขอนะไม่ให้ถ่ายภาพครูผู้ต้องหา
โดยอ้างว่าเจ้าตัวกำลังเครียดมาก

ไปตรวจค้นบริเวณจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
เพื่อหามีดของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ

พยายามไปค้นหาในป่าข้างทางแบบนี้

อกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้พาตัวของผู้ต้องหาไปบ้านพัก
เพื่อหาเสื้อผ้าที่ใช้สวมใส่ขณะก่อเหตุ

อกจากนี้พิสูจน์หลักฐานได้เข้าเก็บหลักฐาน
ภายในรถเก๋งของฝ่ายหญิงของผู้ตาย

ขณะที่เตรียมแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
อันนี้คือจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้
เพราะผู้ต้องหาเข้ามอบตัวนะครับ
ก็ถือว่าคลี่คลายคดีได้